หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับหมอแคนแดนอีสาน
สอสอของเพื่อไทยออกมาฟาด

บอกว่าไม่เห็นด้วยครับที่จะให้ทางด้านของก้าวกลายได้ตำแหน่งประธานสภาไป
เพราะคะแนนเสียงของเพื่อไทยกับก้าวไกลไม่ได้ห่างกันมากเลย
ตำแหน่งนี้ควรเป็นของเพื่อไทยวันนี้เลย
พาคุณผู้ชมมาเช็คดูนะครับว่าที่บอกว่าไม่ห่างกันมากห่างกันขนาดไหนแล้วท่าทีล่าสุดของหมอแคนแดนอีสานจะเป็นอย่างไรติดตาม
ครับ หลังจากเมื่อวานหมอแคนแดนอีสานอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยส่งระเบิด
ลงทะเบียนถึงพรรคก้าวไกล โดยใช้ชื่อเพื่อไทยเป็นผู้นำส่ง แต่วันนี้เหมือนจะเรียกสติกลับมาได้แล้ว บอกว่าเป็นเพียงการหา
รือภาษาดอกไม้ภายในพรรคเท่านั้น ประเด็นของประธานสภานี่ก็ ข้อมูลไม่ตรงกันสสทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนได้รับ
ข้อมูลไม่ตรงกันตอนแรกบอกว่าสิบสี่บวกหนึ่งทางโน้นได้นายกของเราสิบสี่บวกหนึ่ง

พวกเราก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีความสุข

ดับหนึ่งให้เขาโดยไม่สอบถามสอสอหรือที่ประชุมพักเลย
เราก็มีปัญหาเลยตกเถียงกันอาจจะรุนแรงไปหน่อย
แต่ว่ามันเป็นภาษารุนแรงของภาษาภาษาประชาธิปไตย
ภาษาดอกไม้ของของเพื่อไทยนะครับ
ต้องขออนุญาตถ้าพาดพิงไปถึงพักอื่น

แต่ก็ยังยืนยันว่าสอสอในพักเห็นด้วยเกือบ
เพราะคะแนนเสียงเพื่อไทยและก้าวไกลห่างกันไม่มาก
เสียงกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงไม่ต่างกันมากก็จริง
แต่หากเทียบคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เก้าไกลได้สิบสี่ล้านเสียง
เพื่อไทยได้สิบล้านเสียงห่างกันเกือบครึ่ง
เพื่อไทยรู้หรือไม่ว่าเสียงของก้าวไกลมาจากไหน
หากดูผลคะแนนที่กระจายทั่วประเทศ
จะพบว่า สี่ร้อย เขตเลือกตั้งก้าวไกลได้ที่ หนึ่งถึงสองร้อยยี่สิบสาม เขต
ส่วนอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเขตได้ที่สอง

แปลว่าเขตที่ก้าวไกลชนะมีเกินครึ่งประเทศ
ไม่ว่าเหนือใต้อีสานตะวันออกตะวันตก
รูปแผนที่ประเทศไทยเป็นสีส้มแทบทั้งหมด
ไม่เว้นแม้แต่จังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของพักต่าง
อย่างบุรีรำสุพรรณบุรีพยาวสุโขทัย
กระทั่งเชียงใหม่ก้าวไกลก็ตีตกหมด

ที่มีสอสอครบทุกภูมิภาค
โดยที่ไม่มีพักไหนทำได้ อย่างไรก็ตามประเด็นประธานสภาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จากภักดิ์เพื่อไทยเศรษฐาทวีสินมองว่าเป็นเพียงเรื่องรอง
เพราะเรื่องใหญ่คือการจัดตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยให้สำเร็จ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่การแข่งขันมันจบไปแล้ว
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา

มีคณะทำงานที่ชัดเจนถูกต้องแล้ว
นะครับก็คงคิดว่า มีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด
ตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวมันได้คุยกัน
ก็คงมีการหาข้อสรุปได้นะครับ
ปัญหาใหญ่กว่าคือการตั้งรัฐบาลให้ได้

เพราะว่าประเทศ ประสบปัญหามานานมากแล้วนะครับ
คนจะได้มีรัฐบาลที่ถูกต้องสักทีหนึ่งนะครับ
สุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่าคิดจะทำการใหญ่อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน